พรพันธ์เกิดปราศก็พูดถึงการซ้อมกับทีมชาติไทยตอนนี้ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักกีฬารุ่นน้องว่าได้ให้คำแนะนำกับน้องนะครับ
บอกว่าอย่าเครียดกับการฝึกซ้อมเพราะว่าช่วงนี้เป็นการปรับพื้นฐาน
เนื่องจากปีนี้ยังไม่มีเกมการแข่ง
ชีพที่ญี่ปุ่นหรือว่าวีลีกชมพู่ก็ยอมรับว่าน่าจะยังไม่ได้เดินทางไป
เพื่อที่จะครอบคลุมนะครับในเรื่องนี้ให้เดินทางไปได้
อย่างปลอดภัยแล้วก็สถานการณ์ตรงนั้นน่าจะดีขึ้นกว่านี้แหละครับ
กลับมาอีกรอบนึงนะคะเพราะว่ารอบแรกอาจจะไม่ได้ผ่านเท่าไหร่
เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดที่ค่อนข้างแบบ โอ้เลวร้ายเนอะ
ญี่ปุ่นทุกคนก็อาจจะถ้าตามข่าวก็ญี่ปุ่นก็คือติดมากขึ้น
อาจจะเป็นระลอกที่สามเลยมั้งอะไรประมาณนี้คือก็กลายเป็นว่าวีซ่าเขาต้องการให้ครอบคลุมมากขึ้น
ชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็รอวีซ่ากลับมาแล้วก็ถ้าวีซ่ากลับมาแล้วอะไรยืนยันปั๊บก็บินได้เลย